ครับเรียนเรียนท่านประธานรัฐสภาที่เคารพครับ
ผมนายกัณวีสิบแสง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคเป็นธรรม
ในฐานะสมาชิกรัฐสภา อ่าวันนี้ครับท่านประธานครับเอ่อ
การอภิปรายครั้งนี้ของผมไม่ใช่ในฐานะของแปดพรรคร่วมนะครับ
แต่เป็นการอภิปรายครั้งนี้ในนามของประชาชนที่ความไว้วางใจผมเข้ามาเป็นผู้แทนพวกเขา
ในรัฐสภาอันทรงเกียรติแห่งนี้นะครับ การอภิปรายครั้งนี้ครับท่าน
ท่านประธานครับเราต้องต้องขอเรียนอย่างนี้ครับว่าวันนี้เรายืนอยู่บนรอยต่อทางประวัติศาสตร์ที่สำคัญยิ่งนะครับ
ต่อการจะร่วมกันแสวงหาทางออกของปัญหาการเมืองที่ยืดเยื้อมาอย่างยาวนาน ซึ่งได้ทำลายโอกาสต่างๆของประเทศชาตินะครับ
ไม่ว่าจะเป็นทั้งทางเศรษฐกิจการทำลายโอกาสในการที่จะมีชีวิตที่ดีของผู้คนมานับสิบ สิบปีนะครับ
ขอเรียนอย่างนี้ครับท่านครับสาเหตุของปัญหาการเมืองนี้ไม่ได้อยู่ที่ใครคนใดคนหนึ่ง
และในขณะเดียวกันการจะแก้ไขปัญหาก็ไม่ได้อยู่ที่ใครคนใดคนหนึ่งเช่นกันนะครับ
เราจึงจำเป็นครับต้องมองที่ใจกลางของปัญหาและทางออกของปัญหาการเมืองไทย
ซึ่งก็คือเรื่องความชอบธรรมทางอำนาจ ที่ยึดโยงอยู่กับประชาชนทั้งชาติ
และการที่จะที่เราจะกุมหัวใจนี้ได้
มันจำเป็นอย่างยิ่งครับที่จะต้องหวนกลับมาสู่จุดอ้างอิงแรกในทางการเมืองไทย
ซึ่งก็คือประชาชนและดังนั้นครับ ขอย้ำครับท่านประธานครับ
มติมหาชนต้องเป็นที่มาที่เดียวของการเข้าสู่อำนาจรัฐ
หลักการข้อนี้เป็นเรื่องที่มีความสำคัญลำดับแรกสุดนะครับ
ที่จะต้องสถาปนาขึ้นมาให้ได้ก่อนหลักการอื่น
มิฉะนั้นเราจะไม่อาจปลดล็อกประตูที่ปิดตายของการเมืองไทยไปได้เลย
ท่านประธานครับวันนี้ประเทศไทยต้องเดินหน้าแล้วครับ
ประชาชนต้องการการเปลี่ยนแปลงเพื่อเดินไปข้างหน้า
และการเดินหน้าครั้งนี้ครับจำเป็นต้องให้ทันกับการเปลี่ยนแปลงที่รวดเร็วของโลกเรา
พรรคเป็นธรรมได้ทำงานกับหลายพื้นที่ในช่วงที่ผ่านมานะครับ
วาระประเด็นจำนวนมากรอไม่ได้แล้วครับท่านประธาน ทั้งการสร้างสันติภาพที่กินได้และยั่งยืน
ในพื้นที่จังหวัดสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ของเรา การรับประกันสิทธิสถานะของกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆ
รวมทั้งการพัฒนาจังหวัดชายแดนและจังหวัดชายฝั่งทะเลและก่อแก่งต่างๆอีกมากมาย
ซึ่งล้วนมีต้นทุนทางตามตามพื้นที่ของตนเองนะครับ
เรียนสมาชิกทุกท่านครับผ่านท่านประธานรัฐสภาประเทศไทยในประชาคมโลก
ยังไม่ถูกมองว่าสามารถตอบสนองต่อปัญหาที่ประชาคมโลกให้ความสำคัญได้อย่างมีประสิทธิภาพ
ตัวอย่างเช่นการปัญหาการบริหารจัดการเรื่องการโยกย้ายถิ่นฐานแบบไม่ปกติ
อาทิเรื่องการจัดบริหารจัดการเรื่องผู้ลี้ภัย แรงงานข้ามชาติ อีกต่างๆนานาไม่ได้ถูกจัดการอย่างมีมนุษยธรรม
ที่ศูนย์กลางของอำนาจนั้น นั่นคือรัฐสภาทรงเกียรติแห่งนี้เสียก่อน
โดยการร่วมกันยืนยันในหลักการที่เคารพเสียงของประชาชนตามกติกาและคันรองของประชาธิปไตยตามมาตรฐานสากล
สำหรับพรรคเป็นธรรมเราเอง สิ่งนี้คือองค์ประกอบพื้นฐานสำคัญของความเป็นธรรม
ความล่าช้าความลังเลต่อการยืนยันกติกาตรงนี้คือความไม่เป็นธรรม
ด้วยเหตุผลเหล่านี้ครับ ผมจึงขอสนับสนุนคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์